รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับ
นาทีอย่างนี้ไปนะฮะคือช่วงเวลาของความอัศจรรย์นะครับ
หกสิบนาทีของความเชื่อในรายการมูไนท์ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
มูเตรูไม่เข้าใครออกใครครับ

เชื่อก็ได้หรือไม่เชื่อก็ได้
เรื่องแรกครับเป็นเรื่องราวที่ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ ครับผม
ถูกต้องนะฮะไม่เชื่ออย่าลบหลู่ในค่ำคืนนี้ของเรานะครับ
เป็นเรื่องของเด็กอายุเพียงสิบหกปีนะฮะ
ที่ชอบเดินสายประกวดร้องเพลงตามเวทีใหญ่ๆนะครับ
แต่สิ่งที่เขาไม่เหมือนกับเด็กวัยรุ่นคนอื่นนะครับ
ก็เพราะว่าเขาเกิดมาพร้อมกับทรงผมโบราณ
ซึ่งคนเนี่ยจะเรียกกันว่าโกะนะฮะ
ที่พิเศษนะครับก็คือมีผมโกะติดตัวมาตั้งแต่เกิด
ซึ่งผมเกาะของเขาเนี่ยห้ามคนไปตัด

คุณตาของเขาเคยแอบไปตัดผมโกะของเขา
ชีวิตแทบจะไม่มีลมหายใจเลยฮะ

คนจะไปตัดทีไรเกือบตาย
หรือจะเลี้ยงผมให้ยาวปุ๊บเนี่ย

ถ้าเขาบวชพระเท่านั้นเขาถึงจะตัด

ขอต้อนรับคุณแม่สุปรานีวังกะหาด
แล้วก็น้องโกตุลพัชรดนัยฮะ

นี่แหละเวลาคนมีผมอย่างนี้เขาจะเรียกว่าโกะใช่ไหมฮะ ค่ะ

จริงแล้วทรงผมน้องโกตุ่น

คือเกิดมาก็มีผมตรงกลางเนี่ยค่ะตรงเนี้ยค่ะที่เหลืออยู่เนี่ย

ฮะ แค่นั้นเอง มีอยู่แค่ตรงนี้แล้วก็ นอกนั้นก็ร้านหมดข้างนอกไม่มีค่ะใช่ค่ะ

ตั้งแต่วันแรกที่เขาเกิดมาเลย

แล้วตรงตรงที่ผมเขาขึ้นนะคะ

ก่อนที่จะมีน้องค่ะฝัน

ฝันว่ามีคนสี่คนนั่งรถมาเป็นรถโบราณเลย
รถโบราณแบบเก่าแล้วก็แต่งตัวลงมา
มาดักหน้าเรามีพานใส่พระ
เป็นทองทั้งหมดเลยนะคะ
แล้วก็บอกว่าเนี่ยของคุณเอามาให้

คือตัวเองเป็นคนเป็นเด็กที่รักเด็กโบราณ

ตั้งแต่ยังไม่มีแฟนอยากมีลูกผู้ชาย

อยากได้เด็กโบราณมาเลี้ยง ใช่

ใช่ค่ะเขาก็เกิดมาพอมีมาอย่างนั้น

เห็นบอกตอนแรกน้องคลอดออกมานี่

คลอดเขาได้เจ็ดวันก็ออกขายของแล้วอะค่ะ

พารูปไปวางอยู่บนโต๊ะ
ที่ลูกค้านั่งทานก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ครอบมุ้ง

เขาไม่เขาเลี้ยงง่ายมาก

ผมรอบเนี่ยมันยาวไหม

แล้วทำไมโกะไม่ปล่อยให้ผมมันยาวเท่ากันไปเลย

คือพอผมยาวปุ๊บผมจะไม่สบายครับ

ถ้าผมยาวปุ๊บเข้าโรงพยาบาลทันทีครับ
เพราะตอนเด็กนี่เข้าโรงพยาบาลเป็นว่าเล่นเลยครับ

ไข้ขึ้นสูงมากแต่ เอาเลือดไปตรวจ

ไม่เจอเชื้อไวรัสไม่เจอเชื้ออะไรเลย
แม่กำลังจะบอกว่าน้องจะป่วยแบบไม่มีสาเหตุ

จะป่วยแบบไม่มีสาเหตุแต่ว่าตัวร้อนมากอาเจียน
แล้วเขาจะบอกเลยว่าเขาเหมือนใครมาบีบหัว
ก็มีความรู้สึกยังไงถ้าตัวเองปล่อยผมให้ยาว
พอปล่อยยาปุ๊บก็จะมีอาการแบบปวดหัว

เหมือนแบบบีบบีบสมองแบบบีบเลยครับ
ปวดมากทรมานมากแล้วก็ผมจะเดินไม่ได้
แบบหมดแรงผมต้องคาน
แค่ไว้ผมยาวอะนะโกะ

คำว่ายาวนี่ขนาดไหนลูกขนาดพี่

ล่าสุดนี้เองเมื่อประมาณสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ

ทะเลาะกันเลยแหละบอกว่าแม่บอกแล้วนะให้หนูไปตัดผมเดี๋ยวค่อยตัดแม่เดี๋ยวค่อยตัด
อยู่ดีค่ะเอาเลยลงมาจากชั้นสองคานลงมา
อาเจียนนอนแบบไม่มีแรงแม่ครับพาผมไปตัดผมหน่อย

ใช่ค่ะก็พาไปร้านตัดผมพอกลับมาปุ๊บจากมันเดินไม่ได้มันก็เดินกลับมาใช่
เคยไปให้คนดูเคยไปให้พระดูเคยไปให้หมอดูดูบ้างไหม
อ่าคือไปด้วยความไม่ได้ตั้งใจตอนที่น้องค่ะ
ตอนที่น้องได้ประมาณเดือนเดือนกว่าค่ะตอนนั้นเราอยู่ที่นครศรีธรรมราช
เราจะพาหลานขึ้นมาหาคุณตาที่พระประแดง ก็ช่วงนั้นมีรถขับรถขึ้นมาเอง
เห็นป้ายข้างทางแถวประจวบอะค่ะที่เป็นเขาด้านซ้ายมือเขาจะมีทำบุญนู่นนี่นั่น
เราก็เออรีบพาลูกแวะไปทำบุญดีกว่าแวะไปโดยที่เราไม่รู้จักเลย
นะคะสามวัดวัดแรกเข้าไปในเขา
พอเข้าไปถึงปุ๊บเจ้าอาวาสท่านก็ทักว่าอืม

เป็นเด็กโบราณกับชาติมาเกิดเคยอยู่สมัยรัชกาลที่สอง
เหมือนกับว่าเป็นลูกพวกสนมในวัง
พระองค์แรกพอพูดอย่างนั้นปุ๊บเราก็อืมนะเอาตามนั้นก็ตามนั้นก็ยังไม่เชื่อค่ะ
เสร็จจับออกมาปุ๊บไปแวะอีกวัดหนึ่ง
ไปอีกวัดหนึ่งวัดที่สอง เจอพระอีก เป็นรูปอื่นแล้วอีกรูปหนึ่งแล้ว วัดที่สอง ใช่ค่ะ
โดยที่เราก็ไม่รู้จักเหมือนกันทักเหมือนกันค่ะ

ทักบอกว่าเด็กคนนี้เป็นเด็กมาจากโบราณสมัยโบราณ

พูดอีกแล้วเราเริ่มอึ้งเริ่มมอง

ค่ะเขาก็บอกว่าสมัยรัชกาลที่สองเหมือนกัน

เหมือนกันเลยแล้วก็พอไปวัดที่สามอีกลองดูอีกสักวัดดิ

วันเดียวกันเลยค่ะขับแล้วแวะแวะเลย

ท่านทักอีกว่าเออเด็กคนนี้นะเลี้ยงให้ดีนะ
เด็กเขามีบุญมาเกิดมาจากโบราณจริงแล้ว
บุญแม่ไม่ถึงนะ บุญแม่ไม่ถึงนะ
ให้แม่ยกให้คนอื่นเพราะเด็กเขาบุญมากกว่าแม่
อย่าเลี้ยงเองเพราะไม่งั้นเขาจะไม่อยู่

ใช่ค่ะเขามีบุญบารมีมากกว่าเรา
แต่เขาบอกว่าเขาจะมาช่วยจะมาช่วยให้ชีวิตเราดีขึ้น

ก็ดูแล้วดูวันแล้วเขาบอกให้มอบคนวันพุธ
ก็เลยมอบให้คุณยาย ก็ทำว่ามอบให้เป็นลูกยาย
นั่นคือสิ่งหนึ่งซึ่งทำให้แม่เนี่ยเชื่อเลยว่า
พอพระสามองค์ทักในวันเดียวกันเลย

แต่บุญเนี่ยมีมากกว่าเรา

เพื่อที่จะได้ เป็นบารมีเสริมให้เขายังอยู่
ให้เขายังอยู่กับเราได้ถ้างั้นเขาจะไม่อยู่กับเรา

ผมของน้องที่มันโผล่ออกมาเนี่ย
ยังไงก็แล้วแต่ห้ามตัด

บอกว่าอย่าไปยุ่งนะอย่าไปยุ่งเด็ดขาด
เพราะว่าเป็นผมของเขามาตั้งแต่โบร่ำโบราณ

จะต้องเป็นเด็กที่อยู่ในวังเด็ก

หรือตัดได้ อ๋อเขาจะมีเวลาของเขาอยู่
ใช่ค่ะเขามีเวลาแต่ตอนนั้นความที่เราคิดว่า

เขาก็ไม่ตัดตัวเขาเองไม่ตัด

เหมือนน่าจะเป็นบรรพบุรุษเขาบอกว่า

ครับความรู้สึกเขาบอกอย่างนี้มันพูดออกมาเองนะครับว่า

มันเหมือนกับแว่วอยู่ในสมองเราตลอดเวลา
เราก็จะไม่ตัด ทุกวันที่หนูก็ยังได้ยินเสียงเหล่านั้นอยู่ไหม

เห็นบอกว่าคุณตาเคยแอบมา

คุณตาเคยแอบไปโกนมาครั้งหนึ่งค่ะ
ตอนประมาณ แปดถึงเก้า เดือนนะคะ
คุณตาบอกว่าสงสารไม่อยากให้หลานไว้

ประมาณได้สามถึงสี่วัน

เริ่มตัวร้อนเริ่มเจ็บคออะไร
พาไปกวาดยาก็คือตอนนั้นอยู่พระประแดง
พระประแดงก็จะเป็นมีตามชุมชนนะคะจะเป็นสะพานปูนและข้างล่างเป็นน้ำ
มีช่องนิดเดียวค่ะ จูงไปอยู่ดีหล่นป๊อกลงไปในน้ำ

ช่องนิดเดียวพอลงไปปุ๊บก็คือเราควานหาลูกตั้งนาน
คือหาไม่เจอค่ะแล้วก็ไปจับได้คือเวลาก็ใช้ได้ประมาณสี่ห้านาที
ไปเจอเสื้อกล้ามก็คือพอมันเปียกน้ำแล้วเราดึงไม่ขึ้นนะคะ
ดึงไม่ขึ้นหนักเราก็ตะโกนให้คนช่วยเขาก็ไปลงจากข้างบ้านเขา
ไปลงก็คือ เอาโก๊ะขึ้นมาเอาน้องขึ้นมา เพื่อที่พยุงตัวน้อง
พอขึ้นมาตอนนั้นก็อ่อนหมดแล้วค่ะตัวอ่อน
คือแบบว่าหายใจ หมดลมหายใจอะค่ะ
ไปถึงโรงพยาบาลปั๊มหัวใจขึ้นมา
ปั๊มหัวใจขึ้นมาโดยการที่ช่วยช่วยเครื่องช่วยหายใจด้วย
แล้วก็เครื่องดูดเสลดดูดน้ำน้ำเสีย ใส่เข้าไป
เพราะมันเป็นน้ำโคลน อ่าโอเคเข้าใจ
โคน ก็หมอบอกว่าไม่การันตี

หมอไม่การันตีว่าว่าจะรอดไหมแล้วถ้ารอดมาแล้วเด็กเนี่ยจะเหมือนเดิมไหม
เพราะว่าขาดออกซิเจนไปเลี้ยงสมอง
แล้วคุณตามาที่โรงพยาบาลพอมาเห็นหลาน
เหมือนกับว่าท่านคงรู้ว่าท่านทำผิด
ท่านกลับไปที่หิ้งพระที่บ้าน
ไปจุดธูปบอก

ไปขอคำมาขอโทษบรรพบุรุษปู่ย่าตายายทุกอย่างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านไม่รู้
ขอเข้ามาว่าเออท่านทำผิดไปแล้วท่านจะไม่ยุ่งกับผมหลานอีก
ก็อาการเขาก็ดีขึ้น
อยู่ได้ประมาณอาทิตย์กว่าอาการดีขึ้น
หมอให้พระออกมาพักห้องพักฟื้นได้
ก็ยังมีใส่สายน้ำเกลือ
เป็นเด็กเขาก็จะมีไม้ล็อกไว้ค่ะ

เราก็เพียค่ะนอนกอดลูกไว้
ได้รู้สึกเพลียค่ะคือ จับดูลูก เราเพิ่งเปลี่ยนแพมเพิร์สทำไมมันแฉะแฉะ ค่ะ
ทำไมแฉะพอเอามือขึ้นมาดูเลือดทั้งนั้นเลยค่ะ ทำไม
สายน้ำเกลือหลุดเลือดไหลออกมา กองเต็มเลยค่ะ
เพราะว่าเลือดเขาออกจากตัวเยอะ อันนี้คุณตาก็ตัดสินใจทำบุญค่ะ
ทำบุญเลย ต่อชะตาเลย ทำบุญที่ ใช่ค่ะทำบุญต่อเลย
ทำบุญให้หมดเลยค่ะ ให้หมดเลยทั้งเทวดาเจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย อย่าเอาไป
ก็อยู่โรงพยาบาลอยู่ด้วยนะคะก็ตัดสินใจว่าเออเราเป็นแม่นึกขึ้นมาได้
เราเป็นแม่เราต้องทำด้วยนะก็เลย ขอทูบสิบหกดอกแล้วก็จุดบอกกลางแจ้งค่ะ
บอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายลูกเนี่ยไม่ได้ตั้งใจแต่ลูกอยากจะให้บุตรของลูกได้อยู่กับลูก
ลูกขอเถอะ ค่ะขอ ขมาลา โทษ ค่ะ ก็คือขอเขาขอขมาเขาแหละพูดง่ายๆแต่ เรื่องราวไม่ได้จบเพียงแค่นั้น
บอกมีเหตุการณ์เฉียดตายเกิดขึ้นอีก ค่ะออกจากโรงพยาบาลค่ะดีขึ้นอันนั้นนะหลังจากนั้นมาเป็นเดือนค่ะ
น้องดีขึ้นแล้วดีขึ้นเลยก็เล่นคานเล่นแล้วก็เดินเล่นอยู่แถวในโรงงาน
เพราะว่าเราขายของอยู่ในโรงงานค่ะตอนนั้นย้ายขึ้นมาอยู่แล้วกับคุณตา
ขายของในโรงงานโรงงานทอผ้าที่พระประแดงจะมีห้องให้คนงานอยู่ด้วย
จะเป็นตึกทั้งหมดสี่ชั้น เขาทำปูนธรรมดาแล้วก็หน้าต่างเป็นเหล็กค่ะ
หน้าต่างเป็นเหล็กบานใหญ่มาก อยู่ชั้นสามเจ้าโก๊กเขาก็คานเล่นเดินเล่นเขาแถวนั้น อืม
เราขายของคนงานค่ะขายข้าวแกงขายอะไรเนี่ย สักพักหนึ่งคนเขากรีดร้องกันหน้าต่างค่ะ
ชั้นสามชั้นสี่อะมันโดนสนิมอะค่ะมันหักอะมันกำลังร่วงลงมา
และโกะมันอยู่ข้างล่างตรงนั้นนะคะ

เดือนสิบเดือนค่ะตอนนั้นออกมาเดือนกว่าแล้ว
คนกรี๊ดหมดคนงานกำลังเลิก
กับคุณยายยืนขายข้าวแกงอยู่ห่างจากหลาน
มันไม่ทันนะคะยังไงก็วิ่งไม่ทันยายก็ยืนกรี๊ดแล้วก็สลบเลย
ไอ้เราก็ ตะโกนตะโกนนะคะตะโกนเสียงหลงเลย

หล่นลงมาดังปั้งคือเสียงดังมาก
คิดว่าไม่อยากมองแล้วคือปิดหน้าเละแน่คิดว่าอย่างนั้นค่ะ
เพราะว่ามันอยู่ ลงมาเฉียดค่ะเฉียดเฉียดรู้สึกด้านนี้
ยังมีรอยอยู่ไหมลูกโกะ อันเนี้ยด้านนี้ตอนนั้นไม่มีรอยแต่
นี่ค่ะ ทับไปที่มือเพราะมือเขาไปค้ำ
นิ้วเป็นอย่างนี้ไปเลย นี่เลยค่ะแตกเลย

เดือนแล้วค่ะออกจากโรงพยาบาลแล้วเนี่ย

ค่ะคือเราเนี่ยเหมือนกับว่าขาอ่อนไปไหนไม่รอดเลย

บอกเราก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วทำยังไงดี
หลังจากนั้นก็พาเขาไปทำบุญ ทำบุญบ่อย
ทำบุญบ่อยค่ะคือพยายามทำบุญแล้วก็ขอเขา
ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาไม่มีใครกล้ายุ่งกับผมโกะ

ทีนี้อันนี้คำถามที่ผมอยากรู้เองส่วนตัว
ผมอยากรู้ว่าตอนที่คุณตาเนี่ย โกนผมน้องโกะไปแล้ว
ผมขึ้นมาใหม่เนี่ย มันขึ้นแค่กระจุกเดียวตรงนี้หรือขึ้นมาทั้งทั้งศีรษะ
ขึ้นกระจุกเดียวเหมือนเดิมค่ะ

แต่ขึ้นมาเนี่ยก็ขึ้นอยู่กระจุกเดียวอย่างเดิม
มาขึ้นจริงเลยมาขึ้นที่เป็นผมเอาจริงจัง

ขออนุญาตหน่อยให้คุณมดดำกับคุณผู้ชมทางบ้านดู
น้องช่วยหันมานิดนึงให้ให้กล้องได้เห็นภาพหน่อย

คือเนี่ยนะครับคือบริเวณโดยรอบนะครับ

ชี้ก็ไม่ได้นะฮะ

ขออนุญาตนะขอโทษจริงนะครับเด็กโบราณ

เสร็จปุ๊บก็จะมีผมชั้นในนะครับ

ประมาณสัก ไม้โปรกว่า นะฮะ

ส่วนไหนฮะที่ว่าอยู่ตั้งแต่เก้าเดือน

แล้วอีกอันหนึ่งที่เป็นผมยาวออกมา

อันนี้คือพอพอเขาอายุมันยาวอะค่ะ
มันก็ตามธรรมชาติมันต้องหลุดล่วงไป

ตอนที่เขาจะบวชพระก็เลยเก็บขึ้นมาใหม่อีกค่ะ

จนถึงเขาบวชพระที่เขาตั้งใจ

แต่ว่าเขาจะไม่ค่อยยุ่งกับผมตรงนี้

เพื่อนคนอื่นเขาก็ไว้ผมกันเป็นเรื่องเป็นราว

ผมก็ล้อล้ออย่างเดียวไม่เท่าไหร่

แค่ดึงก็แบบรู้สึกปวดหัวมัน

บางทีคุณครูต้องโทรมาให้ไปรับกลับบ้านค่ะ

พอไปเขาก็จะร้องไห้บอกเพื่อนดึง

แม่ไม่สามารถที่จะขมวดขมวดผมแล้วเก็บ

เด็กมันก็เอ้ยไอ้เกาะกระดึง

สิ่งที่น้องโก้กับคุณแม่คิดก็คือว่า
จะตัดผมออกก็ต่อเมื่อ

ทำไมถึงไม่ยอมตอนเก้าขวบ

คือต้องทำทำขวัญเลยค่ะ

เขาก็บอกอยู่อยู่เขาบอกเขาไม่ตัดครับ

เขาพูดขึ้นมากลางรายการเราก็งง

เขาน่าจะเป็นเหมือนกับว่า